ว่ากันด้วยเรื่องของข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นที่บุรีรำก่อน

ถ้าเกิดตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกนะ
ใช่ค่ะบอกว่ามีกลุ่มนักโทษที่เป็นนักโทษ
คดีแบบเหตุอุกชะกันโทษหนักโทษจำคุกตลอดชีวิต
ก่อวอร์ดขึ้นมาว่ามีมาตรการในการดูแลโควิดสิบเก้ายังไง
มีคนติดโควิดสิบเก้าแล้วจะทำยังไงอย่างนี้
สำหรับเรือนจำบุรีรำเนี่ยนะ
แล้วก็ทุบพังทำลายข้าวของจุดไฟเผา

อันนี้เป็นภาพจากมุมสูงนะครับทุกผู้ชมครับ
จะเห็นพื้นที่เรือนจำจังหวัดบุรีรำนะฮะ
คือที่ชาวบ้านเขาเริ่มได้ยินเสียงความผิดปกติเกิดขึ้นก็ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่า
มีเสียงปงเสียงปืนดังออกมาด้วย

เพราะว่าพยายามจะระงับเหตุที่นักโทษในเรือนจำเนี่ยก่อวอร์ดกัน

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

เหมือนกับก่อวอร์ดทำให้นักโทษที่มีอยู่ สองพัน กว่าคนเนี่ยลุกฮือ
ปลุกระดมเรื่องโควิดสิบเก้า
คุณมีมาตรการในการควบคุมโควิดสิบเก้ายังไง
มีคนติดอะไรมาแพร่เชื้ออะไรกันหรือเปล่า
แล้วก็เนี่ยมันก็กลายเป็นชุลมุนวุ่นวาย
ใช่ค่ะทำให้นักโทษบางส่วนก็เลยหลบหนีออกมา

ได้ยินเสียงปืนไหมนี่นะฮะ

ที่บุรีรำนะครับเรือนจำจังหวัดบุรีรำครับท่านผู้ชมครับ

เริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะฮะ

นผู้ต้องขังนี่ทุบกระจกทางด้านหน้าทางเข้าเรือนจำพยายามหลบหนีออกด้านนอก
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไประงับเหตุกันนะฮะ
ตำรวจต้องยิงปืนขู่เป็นระยะแต่ว่าผู้ต้องขังนี่ไม่สนใจเลยนะครับ
ได้ยินเสียงปืนยังไม่สนใจเลยเนี่ยท่านดูเนี่ย

แต่ผู้ต้องขังก็ไม่ได้สนใจนะครับ
ใช่ค่ะก็ยังโอ้โหทุบทำลายสิ่งของในเรือนจำจุดไฟเผาโรงอาหารในเรือนจำเนี่ย

นี่เป็นภาพมุมสูงจะเห็นเหตุการณ์ด้านในอีก

ก็จะเห็นว่ามันชุลมุนวุ่นวายไปหมด
บางส่วนก็ไปจุดไฟเผาโรงอาหารในเรือนจำ

เพลิงก็ลุกไหม้ควันสีดำพวยพุ่งออกมานะครับ
ต้องประสานรถดับเพลิงมารองับเหตุด้วยนะครับ
แล้วก็ปิดทางเข้าออกเรือนจำปิดพื้นที่โดยรอบ

จุดประสงค์ของนักโทษเหล่านี้เนี่ยพอชุลมุนวุ่นวายก่อเหตุจรจนขึ้นแล้ว
คือพยายามหลบหนีออกจากเรือนจำค่ะแต่ไม่ใช่ทุกคนนะ
แต่มีส่วนหนึ่งนะฮะต้องขอกำลังเสริมกันนะครับ
ทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ของทางเรือนจำนะครับ
มีผู้ต้องขังจำนวนหนึ่งฉวยโอกาสนี้ปีนกำแพงด้านหลังเรือนจำ
หลบหนีไปนะฮะ เดี๋ยวท่านดูภาพจากกล้องวงจรปิด
บริเวณด้านหลังเรือนจำนี่นะฮะ คือด้านหน้าเนี่ยเจ้าหน้าที่เข้ามาหมดแล้ว นี่ค่ะ
ใช่ค่ะ ด้านหลังนี่เห็นไหม หาอะไรคุมนะครับ
เสื้อกางเกงบางคนก็ยังชุดผู้ต้องขังนี่แหละบางคนก็มาแต่กางเกงเสื้อไม่ใส่
เดินเรียงแถวกันไปนะครับ นี่ฮะ ชุดสีฟ้าทั้งหลายเนี่ย
อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งอันนี้ออกมาจากเรือนจำแล้ว ใช่ค่ะ
ไปบ้านชาวบ้านแถวนั้นนะฮะ ภาพวงจรปิดแถวนั้นก็จับเอาไว้ได้นะครับ
หกคนตรงนี้เข้าไปขโมยเสื้อผ้าชาวบ้านเป็นห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่ง
แล้วก็ไปขึ้นรถจักรยานยนต์เขาเลยเนี่ยนี่โรงแรมแห่งนี้อยู่ใกล้ใกล้เรือนจำ
โอ้โห นี่ฮะ ซ้อนสี่ไปเลยอะ แล้วก็ขี่หลบหนีไป
อีกคนนึงเอาเฮ้ยขึ้นไม่พอเว้ย งั้นวิ่งไปทางนี้แล้วกัน ค่ะ
นี่ฮะ นี่อีกคนนึงวิ่งอืม มาหกเนี่ยซ้อนสี่ไปสี่คนอีกสองคน ก็วิ่งอีกสอง ต้องวิ่ง
ไปทางนั้นคนนึงแล้วก็นู่นไปคนนึงเนี่ยฮะโอ้โหจังหวะสงสัย
กุญแจมอไซค์อาจจะค้างอยู่พอดี หรือว่าไปฉวยคว้ากุญแจมาได้เนี่ย
หนีไปเลยฮะนี่เป็นจุดหนึ่งนะฮะที่ภาพจากกล้องวงจรปิด
จับภาพเอาไว้ได้นะครับคือคนที่หลบหนีออกไปเนี่ย
ตามรายงานข่าวบอกว่ามีประมาณสิบกว่าคนค่ะแต่เป็นแบบชุดพวกหัวโจกทั้งนั้น
คดีอุกชะกันทั้งนั้น ใช่ค่ะเป็นเหมือนโอ้โหต้องโทษ
จำคุกตลอดชีวิตอะ ไม่รู้ว่าไปก่อวอร์ดไปลือไปพูด
ที่ทำบอกก็คือประมาณว่าไปบอกว่าโอ้โหนี่เราพวกเราแย่
เลยนี่โควิดสิบเก้านี่ระบกระบาดไม่รู้ดูแลได้หรือเปล่า
ต้องไปเรียกร้องกับเจ้าหน้าที่ค่ะฮือไปฮือมาทุบทำลายข้าว
ของจุดไฟเผาแล้วก็หนีเลย ใช่ค่ะพอเกิดเหตุวุ่นวาย
คนก็จะไปสนใจเรื่องของเหตุไฟไหม้เรื่องของเหตุวุ่นวายทุบทำลายข้าวของ
ครับกลุ่มหัวโจกอะหนีอ่าเนี่ยฮะแต่ก็ไม่ได้ไปทำร้ายชาวบ้านนะฮะ
ค่ะตามจุดที่หลบหนีไปไปขโมยเสื้อผ้าเขาไปขโมยรถจักรยานยนต์เขาเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้ไปทำร้ายใครนะครับ ชาวบ้านที่เห็นก็แจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่หมดแล้วครับ
ว่าเห็นไปทางไหนอะไรยังไงบ้างแม่ชุดมันชัดอะใช่ไหม ถูกต้องค่ะ
ต่อให้ชุดไปขโมยเข้ามาเปลี่ยนอะไรแล้วก็ทรงผมอะไรพวกนี้มันเห็นก็มันก็รู้อะ
นะครับว่าเป็นนักโทษที่แหกคุกหนีมา ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเรือนจำนะครับ
วิ่งผ่านไปแล้วพอเห็นเขาเนี่ยยิ้มให้ด้วยนะ ยิ้มให้ด้วย ค่ะหันมายิ้ม
หลังจากนั้นเห็นควันไฟพวยพุ่งขึ้นมาจากเรือนจำอย่างรุนแรง
ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ปีนี้อายุห้าสิบแปดแล้วอยู่ที่นี่มาห้าสิบกว่าปี
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
วิ่งไปธรรมดาครับเห็นผ่านไปหน้าบ้านห้าคน

ครับก็ถามดูมันก็ยังหันมายิ้มใส่ ปกติ
เราก็ไม่คิดว่าเขาหนีก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะไรเป็น

ว่าเราอยู่ตรงนี้เราคุ้นเคยกันมานานแล้วไง

ยิ้มทักทายกันพวกลูกหลาน
เดินถามว่ามันก็ยังยิ้มหันหน้ามายิ้มใส่
ตอนนั้นลุงคิดว่าเขามาทำอะไรตรงนี้แถวนี้ตอนนั้นนะครับรู้เรื่องว่าเขาแหกเรือนจำออกมาตอนนั้นนะ

เห็นแต่วิ่งวิ่งตามกันไปห้าคน

คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
เดี๋ยวรอครู่เดียวค่ะเดี๋ยวมีรายงานสดสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่มาให้ด้วย
ยังอยู่ค่ะยังอยู่ที่บุรีรำเมื่อสักครู่ก็เพิ่งมีแถลงข่าวไปเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าที่คุณภูริพัฒน์ยืนสัมภาษณ์ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยข้างหลังก็รถดับเพลิงก็เต็มไปหมดนะฮะ
ต้องมาช่วยกันดับไฟนะครับท่านผู้ชมครับ
เรือนจำจังหวัดบุรีรำตั้งอยู่ที่ริมถนนสายบุรีรำประโคนชัยนะครับ
อยู่ในพื้นที่ตะบนอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีลำ
โดยรอบพื้นที่แล้วเนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
พื้นที่ของเขาเป็นสี่เหลี่ยมจตุรัสนะฮะ
ด้านข้างเรือนจำเป็นถนนทางหลวงชนบทด้านหลังเป็นป่า
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ผู้ต้องขังปีนกำแพงหลบหนีไปเนี่ย
ขโมยเสื้อผ้าขโมยจักรยานยนต์เขาบางคนก็แยกย้ายกันหนีไป
หรือไม่แน่ไอ้พวกนี้มันก็เตรียมการเอาไว้ใช่ไหม
ไปหาอะไรมาเตรียมไว้แถวริมกำแพงถึงเวลาหนีก็ปีนป่ายกระโดดอะไรขึ้นไปนะครับ
มีผู้ต้องขังอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ภายในเรือนจำนะครับ
ใช้วิธีจุดไฟเผาในเรือนจำด้วยนะครับที่โรงฝึกอาชีพ
ซึ่งเป็นจุดที่มีเฟอร์นิเจอร์มีไม้มีเชื้อเพลิงมีวัสดุต่าง
คาดว่าตั้งใจว่าจะให้ลุกลามไปถึงเรือนนอน เขาก็ต้องมาดับเพลิงกัน ค่ะ
ไม่หนีแต่ก็ก่อความวุ่นวายก็มีที่หนีไปเลยก็มี
ที่เขาไม่เกี่ยวข้องนี่ก็มีนะเพราะเรือนจำจังหวัดบุรีรำมีนักโทษ
ที่เป็นผู้ต้องขังอยู่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย คน
มีหนึ่งร้อยคนครับตามรายงานของเจ้าหน้าที่ที่ก่อเหตุปลุกระดมก่อความวุ่นวาย
ทำลายข้าวของจุดไฟเผา ตั้งแต่ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกากว่าเกือบเที่ยงนะฮะ
บางส่วนก็หลบหนีไปจนช่วงบ่ายครับท่านผู้ชมครับสถานการณ์ก็ยังตึงเครียดอยู่
ทหารก็ต้องมานะฮะทหารค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก
แล้วก็ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษก็ต้องมารวมทั้งเจ้าหน้าที่ของรัชธรรมด้วยนะครับ
เข้ามาควบคุมสถานการณ์พื้นที่โดยรอบเรือนจำเพื่อป้องกันผู้ต้องขังหลบหนีเพิ่ม
แล้วก็จะต้องเคลียร์พื้นที่ในเรือนจำเนื่องจากในเรือนจำเนี่ยก็ยังไม่สงบนะฮะ
มีผู้ต้องขังรวมตัวกันอยู่เป็นกลุ่มไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปข้างใน
ก็ทำให้สถานการณ์ยิ่งตึงเครียดไปกันใหญ่นะครับช่วงบ่าย
ประมาณสิบสี่นาฬิกาเจ้าหน้าที่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องขังที่หลบหนี
มาได้บางส่วนนะฮะ ได้มาแปดคน นั่น นี่นะคะที่นอนอยู่กับพื้นนะคะ
ตอนบ่ายสอง ยังใส่เสื้อนักโทษอยู่นะคะนี่ ค่ะเพราะหนีไปก็ถูกจับได้อยู่ดีค่ะ จะหนีไปทำไม
นะ หนีไปรอดแล้วจะไปอยู่ยังไงจะไปทำมาหากินอะไร ค่ะแล้วพอหนีไปถูกจับได้
โอ้โหคราวนี้เพิ่มโทษหนักกว่าเดิมไปอีก คือทันทีที่เขารู้ว่าคุณหนีเนี่ย
เขาก็ไปตามที่อยู่ของคุณแล้วว่าคุณบ้านอยู่ไหนอะไรยังไง
เพื่อไปรอเดี๋ยวคุณจะต้องกลับมา ถ้าคุณไม่กลับไปบ้าน ค่ะ
ก็ต้องหนีไปเรื่อยอะใช่ป่ะ เนี่ยเห็นไหม ญาติพี่น้องเดือดร้อนไปอีก
จับได้แปดคนนะฮะมีสองในแปดบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แล้วก็ รายงานล่าสุดเนี่ยตอนนี้กำลังติดตามจับกลุ่มตัวเพราะว่าหนีไปได้เนี่ยมีอยู่ห้า
ใครเห็นก็ฝากแจ้งเจ้าหน้าที่หน่อยนะครับ
มีอยู่ช่วงนึงนะครับมีวิทยุสื่อสารของเจ้าหน้าที่เรือนจำเนี่ย
รายงานว่า คนร้ายเนี่ยนะ
ที่พยายามจะก่อเหตุกันเนี่ยทั้งหมดพยายามจะทุบกำแพงด้านฝั่งทิศตะวันออก
เพื่อจะหลบหนีไม่ปีนนะจะทุบกำแพงเลยนะ
วิทยุสื่อสารของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาแจ้งว่าเนี่ยให้ไประวังตรงนู้นด้วย
เนี่ยคุณภูริพัฒนบุญนินได้ฟังจากเจ้าหน้าที่เนี่ยว่ามีคนร้ายกำลังจะทุบกำแพงฝั่งทิศตะวันออก
เพื่อจะหลบหนีตรงจุดนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็ไปกันนะ
เพื่อจะรอนะครับถ้าทุบออกมาเนี่ยออกมาก็จะได้รวบตัวเลยนะครับ
คนร้ายบางคนก็ใช้จอบใช้เสียมเป็นอาวุธนะไม่มีอาวุธร้ายแรง
แต่ช่วงชุลมุนวุ่นวาย พวกผู้ต้องขัง ไปยึดวิทยุสื่อสารเจ้าหน้าที่ได้เครื่องหนึ่งฮะ
โอ้ทีนี้มันก็ฟังหมดเลย มันแล้วมันก็ฟังแล้วก็ได้ยินว่า
เจ้าหน้าที่เขาแจ้งกันว่าให้ไปดักรอตรงกำแพงที่กำลังทุบ
อ่ามันก็เลยรู้ความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ว่าจะไปดักตรงจุดไหนยังไง
ใช่แล้วคนร้ายก็คือนักโทษในเรือนจำเนี่ย
ก็เลยพูดผ่านวิทยุสื่อสารมาบอกเจ้าหน้าที่ว่ายังไงรู้ไหม
บอกห้ามเลยนะอย่าเข้ามานะ ถ้าเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวจะใช้นักโทษชาย
ที่เป็นพวกผู้สูงอายุเป็นโรคกำบัง เดี๋ยวท่านฟังนะครับ
กำลังทั้งหมดก็ยังไม่จะยังไม่เข้าไปกำลังจะยังไม่เข้าไป ขอให้เราเดินออกมานะเดินออกมาหน้าเนี่ยทาง
เข้าเนี่ยประตูสามเนี่ย แล้วมาคุยกันครึ่งชั่วโมงไม่ทันแล้ว มาคุยกันก่อนนะมาคุยกันไม่ต้องเดิน
ออกมาอยู่แค่ประตูสามตอนนี้ ทุกส่วนมันมาล้อมเรือนจำไว้หมด
แล้วนะ เราไม่สามารถจะหนีออกรอดไปได้เลยนะ ขอให้มาพูดมาคุยกันแล้วทางเรา
ก็จะดำเนินการตามความต้องการของเรานะตอนนี้มีผู้ว่าราชการจังหวัดนะมาอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วนะมีกำลังจาก กรุงเทพจากส่วนกลางมาทั้งหมดแล้วซึ่งจะให้ความยืนยันในความปลอดภัยของพวกเราได้ อืมเจ้าหน้าที่ก็ พยายามที่จะเจรจาครับ
ใช่กับกลุ่มนักโทษที่ก่อเหตุกันอยู่ภายในเรือนจำที่ยังคงจราจนกันอยู่
พยายามจะหนีออกมาเนี่ยนะคะเหตุการณ์ที่ฟังไปเมื่อสักครู่นี้คือช่วงบ่ายบ่าย
ใช่ครับ ก่อนที่สถานการณ์จะคลี่คลายเนี่ยค่ะ
อธิบดีกรมราชธรรมรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
เพื่อไปบัญชาการเหตุการณ์ลงพื้นที่ไปสักประมาณเกือบเกือบจะสี่โมงเย็นนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกนรัฐเสวตนันอธิบดีกรมราชธรรมพลตำรวจเอกสุชาติธีระสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจรีคิรีศักดิ์
ตันตินวชัยรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสาม
นี่นะคะก็ลงพื้นที่ไปที่เรือนจำจังหวัดบุรีรำ
ห้ามไม่ให้ผู้สื่อข่าวบันทึกภาพและทำข่าวในช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่
ระดับสูงหารือกันคุยกันอยู่สักประมาณสิบนาทีค่ะ
แต่ว่าระหว่างที่คุยกันอยู่เนี่ยค่ะกลุ่มนักโทษเขายังเผากันอยู่นะคะ
ยังเผาที่นอนอยู่ในเรือนจำยังมีกลุ่มควันยังมีควันไฟลอยออกมา
เจ้าหน้าที่รอบนอกก็ทำได้แค่สังเกตการณ์ สังเกตการณ์อยู่ก่อน
ด้านหน้าเรือนจำก็เตรียมความพร้อมไปก่อนมีทั้งตำรวจทหารเจ้าหน้าที่ราชธรรม
รึงกำลังเอาไว้นี่ค่ะยังเห็นควันออกมาแบบนี้ต่อเนื่อง
เพราะว่าช่วงจังหวะนี้ค่ะยังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจา
คือเจ้าหน้าที่เจรจากับนักโทษที่อยู่ในเรือนจำแล้วก็กำลังมีจราจนแบบนี้นะคะ
คือถ้าผู้ต้องขังคนไหนครับยอมอืม
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุจราจนคือบางส่วนเขาไม่เกี่ยว อ่า
ถ้าคนไหนยอมให้หมอบลง หมอบลงกับพื้นนี่ค่ะอืม
คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่เจรจากับคนที่อยู่ภายในเรือนจำนะคะ
แต่ก็ยังเห็นควันพุ่งออกมาแบบเนี้ยนายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่าคือผู้ต้องขังเนี่ย
อาศัยจังหวะที่ผู้คุมเรือนจำกำลังปรับปรุงห้องกักโรค
การแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า อาศัยจังหวะช่วงนี้ค่ะ ไปเผาทำลายโรงเลี้ยงอาหาร
อืมในเบื้องต้นไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปการก่อเหตุน่าจะมาจากกลุ่มผู้ต้องขัง
กลุ่มนี้ที่เป็นหัวโจกคือกลุ่มผู้ต้องขังที่ถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต อืม
เป็นกลุ่มนักโทษหนัก คงคิดว่าไม่มีอะไรจะเสียละเอามันซะหน่อยอย่างนี้ค่ะ
เนี่ยเลยก่อเหตุแบบเนี้ยโอ้โหหลังจากที่อธิบดีกรมราชธรรมประชุมคลี่คลายสถานการณ์นะคะ
ก็มีชาวบ้านนี่เป็นร้อยคนเลยค่ะไปที่ถนนหน้าเรือนจำจังหวัดบุรีรำ
เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องขังที่บาดเจ็บที่อยู่ในเรือนจำออกมา
โดยเฉพาะผู้ต้องขังที่เขาไม่เกี่ยวด้วย
แต่เขามาบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ญาติพี่น้องเขาก็เลยบอกว่า
หน่อยได้ไหมเอาผู้ต้องขังที่เขาไม่เกี่ยวที่เขาบาดเจ็บออกมาก่อน
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวออกมานะคะสำหรับผู้ต้องขังที่บาดเจ็บ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะเขาก็จะแยกกลุ่มไหนก่อวอร์ด
กลุ่มไหนจราจนกลุ่มไหนไม่เกี่ยวเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาแยกส่วนกัน
คือญาติพี่น้องที่เขาทราบข่าวว่ามีเหตุเกิดขึ้นที่เรือนจำ
ที่เขามีญาติญาติเป็นผู้ต้องขังอยู่เขาก็เป็นห่วง ถูกต้องค่ะ
เขาก็เลยมาอ่าเพราะเขาก็กลัวว่าอ่า
ถ้าเกิดว่าญาติเขาไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเขาจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
อยู่ข้างในเนี่ยใช่ไหมแม่ ท่านผู้ชมครับ ไล่เลียงดูช่วงเวลาตั้งแต่เกิดเหตุนะครับ
เหตุการณ์จรจนที่เกิดขึ้นที่เรือนจำจังหวัดบุรีรำนะครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะฮะมีความวุ่นวายเกิดขึ้น
เมื่อผู้ต้องขังก่อจราจนในเรือนจำพื้นที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
สิบสองนาฬิกา เริ่มมีการเผาเรือนจำมีเสียงปืนดังออกมาเป็นระยะนะฮะ
เป็นเสียงปืนจากเจ้าหน้าที่ที่พยายามระงับเหตุนะครับสิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพนักโทษชาย แหกคุกออกไปแล้วไปขโมยเสื้อผ้า
ขโมยจักรยานยนต์ของชาวบ้านในการขี่หลบหนี
สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวนักโทษ
ที่หลบหนีได้แปดคน สิบสี่นาฬิกายังมีการเผาในพื้นที่เรือนจำอย่างต่อเนื่องนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมกันมาเพื่อควบคุมสถานการณ์แล้วก็ดับเพลิงด้วย
สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีอธิบดีกรมรัชธรรมมาถึงพื้นที่เกิดเหตุ
มาประชุมเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีมีการสั่งการเจ้าหน้าที่ให้เตรียมพร้อม
แล้วก็เริ่มด้วยการเจรจาก่อนกับผู้ที่ยังก่อเหตุจราจนไม่ยอมสงบ
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ญาติญาติของนักโทษในเรือนจำที่ทราบข่าว
เริ่มมาที่ด้านหน้าเรือนจำค่ะเพื่อมาขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยเอาคนเจ็บ
ที่เขาไม่เกี่ยวข้องออกไปรักษา จนกระทั่งสิบเจ็ดนาฬิกานะฮะ
เริ่มมีการย้ายนักโทษชายออกมานะฮะเป็นนักโทษชายประมาณหนึ่งร้อยคน
ที่เขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวค่ะแล้วเขาก็พร้อมที่จะ
ออกไปอยู่เรือนจำอื่นก่อน นะฮะเพื่อจะได้เคลียร์สถานการณ์กัน
สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีเจ้าหน้าที่แจ้งว่า
สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้แล้ว นี่นะฮะ ค่ะ อ่า
เดี๋ยวคุณผู้ชมรอครู่เดียวนะคะเพราะว่านักข่าวของเรายังคงอยู่ในพื้นที่
ไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดที่เรือนจำบุรีรำนะคะ ครับ
แต่ขอย้อนไปนิดเดียวก่อนที่จะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้
ช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีช่วงจังหวะที่เจ้าหน้าที่เจรจากับนักโทษที่อยู่ในเรือนจำ
คืออย่างที่บอกไปเจ้าหน้าที่ก็บอกว่านักโทษคนไหนยอมแล้ว ไม่เกี่ยวและให้หมอบ
ครับและเจ้าหน้าที่ก็จะเข้าไปแล้วก็จะแยกส่วนคนไหนเกี่ยวไม่เกี่ยว
คนที่บาดเจ็บอะไรแบบนี้นะคะก็จะแยกออกมาช่วงประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีค่ะ
เจ้าหน้าที่ขนย้ายผู้ต้องขังชายนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้สูงอายุ
ที่ยอมเจ้าหน้าที่สมัครใจออกจากเรือนจำจังหวัดบุรีรำนี่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูช่วงจังหวะที่เคลื่อนย้ายนะคะก็นำขึ้นรถบรรทุกของทางเรือนจำ
เต็มคันรถค่ะ ควบคุมไปยังสถานที่ปลอดภัยก่อนในเบื้องต้น
ระหว่างที่รถบรรทุกผู้ต้องขังคันแรกออกมา คุณผู้ชมคะ
ควันไฟโอ้โหโหมขึ้นมาอีกระลอกหนึ่งที่หลังห้องเยี่ยมญาตินะคะ
อยู่ทางทิศเหนือของเรือนจำซึ่งก็คือโรงอาหารกับเรือนนอนหญิง
ระหว่างที่เคลื่อนย้ายกลุ่มแรกไปเนี่ยนะควันไฟยังพุ่งขึ้นมาอยู่เลยนะคะ
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาที ขนย้ายผู้ต้องขังชาย
สมัครใจยอมจำนวนขึ้นรถบรรทุกของเรือนจำคันที่สองค่ะ
ครับ ค่อยค่อยเคลื่อนย้ายออกไปเคลื่อนย้ายออกไปนะคะ
สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีเคลื่อนย้ายผู้ต้องขังชาย
สมัครใจยอมจำนวนขึ้นรถกระบะสี่ล้อ
ช่วงจังหวะนั้นนะคะมีกลุ่มชาวบ้านที่มารอดูกันอยู่เนี่ยนะคะ
ที่เกาะกลางถนนก็พยายามตะโกนร้องเรียกชื่อ
ญาติของตัวเองที่เป็นผู้ต้องขังอยู่ในเรือนจำ
คือตะโกนเรียกชื่อเพื่อให้เขาตะโกนกลับมา
ญาติของตัวเองที่อยู่ในเรือนจำคือปลอดภัยครับ
คือแยกส่วนออกมาแล้วเคลื่อนย้ายออกมาแล้ว
เขาก็เลยได้ยินเสียงตะโกนเรียกชื่อกันเนี่ยค่ะจังหวะที่มีการเคลื่อนย้าย
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะนำรถหกล้อ
รถควบคุมผู้ต้องขังของเรือนจำมาขนย้ายเพิ่มนะคะ
ก็ควบคุมไปยังสถานที่ปลอดภัยก็มาทีละคันทีละคันแบบนี้ค่ะ
ทำการขนย้ายลำเลียงผู้ต้องขังชายที่สมัครใจยอมจำนวนขึ้นรถไปแล้ว
ห้าคันรถ รวมประมาณร้อยคนค่ะ
ระหว่างการขนย้ายลำเลียงก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นจากในเรือนจำจังหวัดบุรีรำเป็นระยะระยะด้วย
อันนี้ผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาแบบนี้นะคะคือเจ้าหน้าที่บอกว่าเสียงปืนดังก็คือเจ้าหน้าที่ยิงขู่ ยิงขู่
ผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำว่าให้หยุดให้ยอมจำนวนเนี่ยค่ะ
เรือนจำจังหวัดบุรีรำได้มีการเคลื่อนย้ายนักโทษหญิงด้วยนะคะ
ไปที่เรือนจำนางรองเพราะว่าโรงนอนของนักโทษหญิงเนี่ยถูกไฟไหม้ไฟไหม้เยอะเลย
ญาตินักโทษเป็นร้อยคนก็มาเยี่ยมเหมือนกันเขาก็เป็นห่วง
บอกว่าให้ดำเนินการให้เร็วที่สุดนะให้มันคลี่คลายให้เร็วที่สุดนะนี่นะคะ
ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ยังเห็นว่ามีควันไฟไฟไหม้อยู่เป็นระยะระยะนะคะ
แต่สุดท้ายอย่างที่บอกไปว่าประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที
ก็ควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้แต่ นักโทษที่หนีออกไปยังจับได้ไม่ครบนะคะ
อืมยังไม่ครบเลยที่หลบหนีออกไปจากเรือนจำ อ่า ความเสียหายมันก็แน่นอนว่าต้องเกิดขึ้นหลายจุดนะครับ
ทุกผู้ชมครับแต่ว่ามีอยู่จุดหนึ่งที่ได้รับการเปิดเผยภาพออกมานะฮะ
ในเรือนจำที่จังหวัดบุรีลำอ่ามีจุดที่ผู้ต้องขังชายเนี่ย
ทุบทำลายทรัพย์สินเป็นห้องที่เขาจะให้มาเยี่ยม
ค่ะเวลาญาติมาเยี่ยมเนี่ยห้องเนี้ยเนี่ยฮะดูสภาพครับท่านผู้ชมครับ
พังเสียหายหมด อืม กระจกโต๊ะเก้าอี้อุปกรณ์สำนักงาน
พังหมดเลยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยย่าจะมานั่งตรงเนี้ย ใช่ค่ะ
แล้วข้างในก็เป็นกระจกเป็นลูกกงอ่าผู้ต้องขังก็มา
แล้วก็มาพูดคุยกันผ่านโทรศัพท์อืมนี่ฮะบุกเข้ามาได้ถึงตรงนี้อะ
ค่ะ นี่ฮะ พังหมดเลยฮะ โอ้โหจะทำไปทำไม
ห้องรับฝากเงินนะสำนักงานฝึกอาชีพฝึกวิชาชีพ
ถูกทุบทำลายเสียหายหมดไม่ต่างจากห้องที่เวลาญาติมาเยี่ยม
ทรัพย์สินพังเสียหายหมด เรือนทำเฟอร์นิเจอร์
วัสดุไม้นะที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีก็พังเสียหายนะครับ
เรือนนอนของนักโทษชายนักโทษหญิงก็ถูกไฟเผาทำลาย
ควันคุกกลุ่นตลอดเวลาเจ้าหน้าที่นอกจากต้องไล่ติดตามจับกลุ่มตัว
แล้วก็ไปทำให้สงบกันแล้วเนี่ยต้องมาไล่ดับเพลิงอีก ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่สามารถระบุมูลค่าความเสียหายได้นะครับ แต่บอกเลยว่า
ทำแบบนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์อะไรกับใครเลย
ค่ะเรือนนอนเรือนกินของตัวเองที่อยู่ในเรือนจำแท้
ไปเผาทำลายแบบนี้นะคะอืมคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปตรวจสอบสถานการณ์
ล่าสุดกันนะคะครับอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป ว่าคุณภูริพัฒน์บุญนินยังอยู่ในพื้นที่นะคะ
อีกสักครู่เดียวแต่ว่าตอนนี้ค่ะนักโทษที่หลบหนีออกไป
จากเรือนจำจังหวัดบุรีรำจับกลับมาได้แล้วบางส่วนแต่ยังจับไม่ได้
ก็มีสามคนนี้ค่ะสามคนนี้นายกิติพลสังวันรำอายุยี่สิบเก้าปี
คนที่ใส่เสื้อสีดำนะคะไล่เรียงไปเลยนะคะ
นายอนุภาพรัฐประโคนอายุยี่สิบหกปี นายธัญพงศ์สินภูลอายุยี่สิบหกปี
ครับสามคนนี้คือนักโทษหลบหนีนะคะครับใครเจอใครเห็นออกห่างก่อนค่ะ
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะครับนะคะญาติญาติครอบครัวถ้าสามคนนี้ติดต่อกลับไป
คุณก็ต้องบอกเขาว่ามามอบตัวเถอะ ใช่ค่ะ
กลับมาเถอะไม่มีอะไรดีขึ้นโทษจะหนักกว่าเดิม ถูกต้องค่ะ
ถ้าหากว่าให้ที่หลบซ่อนตัวของนักโทษที่หลบหนีคนให้สถานที่หลบซ่อนตัวเหล่านั้น
ก็จะมีความผิดไปด้วยนะคะ อืม หรือว่าถ้าดูอยู่นะ
คุณก็ต้องสำนึกแล้วล่ะนะคุณทำผิดมาหลายครั้งหลายหน
ครั้งนี้ก็มาทำผิดอีกวุ่นวายอีกคุณกลับมามอบตัวเถอะนะครับ
ท่านผู้ชมครับสถานการณ์ล่าสุดที่เรือนจำที่จังหวัดบุรีรำ
จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคุณภูริพัฒน์บุญนินผู้สื่อข่าวของเรา
อยู่ที่จังหวัดบุรีรำจะรายงานสดเข้ามานะครับ
ติดตามจากคุณภูริพัฒน์ครับเชิญครับ
คุณผู้ชมครับสถานการณ์บริเวณด้านหน้าเรือนจำจังหวัดบุรีรำ
ณขณะนี้ต้องเรียกได้ว่าเริ่มขี้คลายลงจากช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
ณขณะนี้นั้นทางเจ้าหน้าที่เริ่มถอยกำลังออกจากเรือนจำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
ทางเจ้าหน้าที่เรือนจำนั้นนำกลุ่มผู้ต้องขังที่เป็นหัวโจกที่ในการก่อเหตุครั้งนี้นับสิบคน
ขนย้ายออกมานอนอยู่บริเวณด้านหน้าเรือนจำนะครับคุณผู้ชมครับ
โดยที่มีเครื่องพันธนาการมัดมือไพ่หลังไว้แล้วก็ใช้โซ่ตรวนตวนเท้าแล้วก็นอนลงกับพื้นลักษณะนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งกลุ่มผู้ต้องขังทั้งสิบคนณขณะนี้นั้นเป็นกลุ่มหัวโจกที่ก่อเหตุในการที่จะก่อจราจนในครั้งนี้
พร้อมกับนำนักโทษบางส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกมานั่งด้านหน้าเรือนจำ
โดยมีเจ้าหน้าที่คอยควบคุมอย่างแน่นหนา
เพื่อคัดแยกไปคุมขังไว้ในเรือนจำใกล้เคียง
โดยสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือการแยกนักโทษที่ไม่ได้ก่อเหตุจราจน
ออกมาจากกลุ่มที่ก่อเหตุจราจนซึ่งคนกลุ่มนี้มีเพียงประมาณหนึ่งร้อยคน
นักโทษทั้งหมด สองพันสองร้อย คน
มีผู้หญิงสองร้อยคนและผู้ชายอีก สองพัน คนครับ

ควบคุมตัวไปขึ้นรถคุมขังไปในเรือนจำใกล้เคียงนะครับ
เหนือจากนั้นผมมีโอกาสพูดคุยกับชาวบ้านที่เป็นญาติของนักโทษนับร้อยคน
มายืนประท้วงบริเวณด้านหน้าเรือนจำเพราะไม่พอใจการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
จากตัวเองนั้นไม่รู้ความเป็นอยู่ของญาติตัวเองที่อยู่ด้านในเลย
ว่ายังมีชีวิตความเป็นอยู่หรือบาดเจ็บหรือไม่
เพราะเจ้าหน้าที่นั้นไม่ยอมบอกข้อมูลหรือชี้แจงอะไร
ทำให้ตอนนี้ญาติของตัวเองนั้นรู้สึกเป็นห่วงเป็นอย่างมากครับ
ฟังเสียงของญาตินักโทษในเรือนจำครับ ก็อยากรู้ว่ามีชีวิตรอดบ่บาดเจ็บบ่เป็นหยังบ่
ถึงจะบ่ทันฮู้ แม่นก็ดีใจอยากเอามาอธิบาย บ่ทันฮู้ก็รอดก็ยังดีใจ เขาถามจากไหนเขาก็มาบอก เขาก็บอกว่าทุกคนปลอดภัยทุกคนปลอดภัยปลอดภัยแต่เขาเห็นหนังสือเขามีแห้งอยู่นี่ แม่นปลอดภัยเขาไม่เห็นของคนของเขาเขาแจ็คคน ให้เขาเสียมันไม่บ่ ทุกคนปลอดภัย
ขณะที่อีกหนึ่งคนที่มานั่งรอลูกชายตัวเองด้านหน้าเรือน

ด้วยน้ำเสียงสะอื้นนะคะว่าตัวเองนั้นเป็นห่วงลูกชาย
อยากรู้ว่าลูกนั้นออกมาพร้อมกับรถควบคุมผู้ต้องขังหรือยัง
และยังมีความเป็นอยู่ชีวิตที่ดีหรือไม่
แต่ตอนนี้ทำได้เพียงเฝ้ามองรถเรือนจำที่ผ่านหน้าไป
ตะโกนเรียกชื่อลูกของตัวเองทุกคันที่ผ่านหน้าออกไป
ด้วยความหวังว่าลูกของตัวเองนั้นจะยังปลอดภัยและไม่ได้รับอันตราย
ฟังเสียงของญาติของนักโทษที่ถูกควบคุมตัวไปครับ
ลูกชายค่ะลูกชายคนเดียว
เป็นห่วงเขาหรือว่า เป็นห่วงมาก อืม

อยู่ไหมหนูอยากให้เจ้าหน้าที่

ออกมาอยู่ข้างนอกพวกผู้ต้องหา

เอาผู้ต้องขังออกมาเพราะว่ามัน

ค่ะ คือเราเรา

ทุกทุกคันที่ผ่าน

เราดูไม่รู้เลยคนผู้ต้องขัง
มันอยู่ในรถเยอะ มันไม่สามารถ
รู้ได้เลย เราอยากให้เขาออกมาบอกว่า
ใช่อยากให้เขาใจ
รายชื่อ ขณะที่เมื่อสักครู่ที่

พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกนรัฐสเวตนันอธิบดีกรมราชธรรม

หมดแล้วยืนยันตัวเลขมีผู้บาดเจ็บทั้ง
หมดหกคนเหยียดเสียบแก้วและกระเบื้องที่แตกร้าวแต่
ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับและนำตัว
ไปรักษาแล้วขณะที่ตอนนี้นั้นอยู่
ระหว่างการเคลื่อนย้ายผู้ต้องขังแยก
นอนคุมตามเดือนขออภัยครับตาม
เรือนจำใกล้เคียงนะครับโดยออกไปแล้วจำ
หนึ่งพันห้าร้อยคนเหลืออีกห้าร้อยคน
อยู่ระหว่างการคัดแยกอธิบดีกรมราชธรรม

ควบคุมตัวผู้ต้องขังที่หลบหนีออกไปได้แล้วทั้ง
หมดเจ็ดคนแต่ยังไม่ยืนยัน
ตัวเลขของผู้ต้องขังที่หลบหนีออกไปนะครับว่า
ไปได้จำนวนเท่าไหร่ซึ่งอธิบดีนั้นบอกว่าจะต้อง

ขณะที่อาวุธที่ที่ผู้ต้องขังใช้

เป็นมีดพระมีดดาบและเป็นมีดดัดแปลง

ปืนโดยมีผู้ต้องหาที่มีอาวุธ

เป็นทับหน้าในการต่อรองกับเจ้าหน้าที่
พร้อมกับเผาทำลายอาคารเสียหายเกือบทั้ง
หมดเหลือเพียงอาคารพยาบาลที่ยังคง
ใช้ได้ก่อนที่เจ้าหน้าที่นั้นจะใช้
อาวุธครบมือเข้าไปควบคุมตัวผู้ต้อง

โดยหลังจากนี้ทางอธิบดีกรมราช

พร้อมสอบปากคำผู้ต้องขังทั้งหมดอย่างละเอียด
เพื่อหาตัวของหัวหน้าขบวนการและ
กลุ่มที่ก่อเหตุจราจนในครั้งนี้พร้อมกับ

เพิ่มเติมทั้งหมดครับ คุณผู้ชมครับถึง
แม้ว่าณขณะนี้อธิบดีกรมราช

ขังที่หลบหนีนะคะว่ายังไม่สามารถติด
ตามกลับมาได้เท่าไหร่ซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบ

แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านที่อยู่ที่นี่
เป็นห่วงนั้นเกรงว่ากลุ่มผู้ต้องขังที่ยังจับมา
ไม่ได้นั้นจะแวะเวียนอยู่บริเวณด้านหลัง
เรือนจำแห่งนี้ซึ่งสามารถติดตาม

เบาะแสกับทางเจ้าหน้าที่ได้ครับทั้งหมด
คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ผมภูริ
พัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน

ขอบคุณครับคุณภูริพัฒน์ครับก็
สถานการณ์ในขณะนี้ก็คือต้องตามตัว
ต่อสำหรับผู้ต้องหาผู้ต้องขังที่หลบหนีไป

ภาพรวมเนี่ยถือว่าคลี่คลายควบ
คุมสถานการณ์ได้แล้ว สิ่งที่ต้องตามหา ครับ
ก็คือผู้ต้องขังที่หลบหนีเนี่ยแหละค่ะทีนี้ค่ะ

ขังอยู่ในเรือนจำจังหวัดบุรีรำ
หลายคนอย่างที่คุณภูริพัฒนบุญนินได้ไปสัมภาษณ์คือ
เขาบอกว่าเขาไม่รู้ชื่อว่าผู้ต้องขังที่แยกออกมาแล้วที่
ปลอดภัยแล้วขึ้นรถไปแล้วไปอยู่เรือนจำ
อื่นเนี่ยเป็นใครบ้าง เขาก็เลย อ๋อ
เป็นห่วงว่าญาติเขาที่อยู่ในเรือนจำ

ภัยไหมทีมข่าวได้ไปคุยกับแม่
ของผู้ต้องขังอายุยี่สิบแปดปีคนนึง
ค่ะเขาก็ไปติดตามสถานการณ์ตั้ง
แต่เหตุการณ์เริ่มเลยนะคะตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้ว
ก็บอกว่าเป็นห่วงลูกชายค่ะเพราะไม่
ว่าเป็นตายร้ายดียังไงเห็นไฟใหม่เรือนนอน
ก็กลัวว่าลูกชายจะได้รับอันตราย
ไปด้วยยืนยันว่ามั่นใจ
ว่าลูกชายไม่ได้ร่วมก่อเหตุจราจนแน่
นอนเพราะว่าเป็นนักโทษชั้นดีล่า
สุดเพิ่งจะออกมาทำกิจกรรมจิตอา
สากำลังจะพ้นโทษเดือนมิถุนาย
นที่จะถึงนี้อยู่แล้วคือในเรือนจำ

ออกแล้วอะ เขาก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุ ครับ
จลาจนก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่แยกออกจากกัน
กลุ่มไหนที่เออนักโทษชั้นดีไม่เกี่ยวข้องแล้วก็ให้บอกชื่อ
หน่อยว่าเออใครที่ปลอดภัยแล้วยังไงบ้างอะนะคะ
ห่วงก็เข้าออกข่าวตอนประมาณสิบเอ็ดโมงอะ
ออกข่าวว่ายิงกันอยู่ในนั่นด้วยแล้วก็เผาด้วย
เป็นคุณคุณจะไม่เป็นห่วงลูกนี่จ้ะลูกกำลังจะออกล่ะ
เรามาเป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะ จะเข้าไปดูเขาก็ไม่ให้เข้าไปดู
เราไม่รู้ว่าเขาลำเลียงคนดีออกหมดยังนี่แหละ
แต่เรามั่นใจว่าลูกเราไม่ได้ทักคนทำหรอกเพราะเขาจะออกแล้วไง
ไม่รู้ว่าเขาเอาไปไว้ตรงไหนด้วยไงไอ้ไปไว้ตรงไหนเราไม่ว่าดอก
เราอยากรู้ว่าให้ออกมาจากในนู่นยังแค่นั้นแหละ ถ้าออกมาจากในนู่นเราก็โล่งใช่ไหม
มันก็ไม่มีอะไรแล้ว อืมงั้นทีมข่าวของเราก็ขออนุญาตให้ข้อมูล
ญาติพี่น้องของผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดบุรีรำเบื้องต้นแบบนี้นะคะ
คือผู้ต้องขังที่มีการขนย้ายออกมาเนี่ยค่ะก็มีทั้งผู้ต้องขังที่สูงอายุ
ผู้ต้องขังชายทั่วไปที่สมัครใจยอมจำนวนรวมแล้วเจ็ดร้อยคนนะคะ
ก็ขึ้นรถออกมาแล้วควบคุมตัวไปในสถานที่ปลอดภัยแล้วค่ะ
เบื้องต้นนะคะได้ข้อมูลมาว่าจะนำไปควบคุมตัวเอาไว้
ที่ทันทะสถานเปิดเขาพริกอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมาจำนวนห้าร้อยคน
เรือนจำคลองไผ่อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมาจำนวนหนึ่งร้อยคน
ส่วนที่เหลือก็ทยอยนำไปควบคุมตัวเอาไว้ที่เรือนจำจังหวัดสุรินทร์ ครับ
และเรือนจำในพื้นที่ใกล้เคียง เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอันตรายอะไร
จากเหตุการณ์จราจนนี้นะคะ ช่วงเย็นเย็นที่ญาติพี่น้องเข้ามาแล้วก็เห็นว่าพา
ผู้ต้องขังออกไปอยู่ที่เรือนจำที่อื่นเขาก็เลยตะโกนชื่อกันไง
ใช่ไงอยากรู้ว่าคือตะโกนจะตอบกลับมาไหมเป็นลูกหลานหยาดผีน้องเขาไหม
เพราะเขาไม่รู้ว่าญาติของเขาเนี่ยอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะตะโกนไปนะครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้ตัวเลขยังไม่ชัดนะครับว่า หนีออกไปกี่คน อืม
เพราะว่าเรือนจำนี้มีผู้ต้องขังอยู่รวมแล้วประมาณ สองพันหนึ่งร้อย คน นะฮะ ใช่ค่ะ